คุณผู้ชมไปดูการประทะคารมกัน
นะชาวบ้านหวิดจะวางมวยกันในสาราของวัด

อ้าวท่านเจ้าอาวาสตั้งแต่ปีหกสี่ถึงปัจจุบัน

แต่เจ้าอาวาสไม่ยอมออกมาชี้แจงแต่ว่าส่งตัวแทนออกมาสุดท้ายปะทะคารมกันแบบนี้ครับ
โอ้โหร้อนระอุในวัดเลยอะ
วัดมึงวัดกูสุดท้ายมันเป็นของทุกคนนะวัดเนี่ยมันไม่ใช่ของใคร

ผู้ชายคนที่พูดอยู่เนี่ยศีรษะโล้นเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของเจ้าอาวาส
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเลขาหรืออย่างไรแล้วก็นั่นก็ชาวบ้านออกมาปะทะคารมกันนะครับ
อยู่ที่วัดบ้านสะดาวที่นางรองจังหวัดบุรีรำเพราะว่าตัวแทนชาวบ้านต้องการให้เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนี่ย
ออกมาชี้แจงรายรับรายจ่ายของวัดเลยตั้งแต่ปีหกสี่ถึงปัจจุบันไม่ชี้แจงเลย
ว่าเอาที่เขาทำบงทำบุญกันไปไปทำอะไรบ้างอะ
ชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาเจ้าอาวาสเนี่ยบริหารเงินเองหมดเลยไม่มีคณะกรรมการดูแล
ไม่เคยชี้แจงอะไรไม่ให้ญาติโยมรับทราบนะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเคยขอให้เจ้าอาวาสชี้แจงแล้วแต่ก็อ้างติดภารกิจติดนั่นติดนี่ไม่เคยชี้แจง
ครั้งนี้ก็เลยเชิญประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง
ต้องการจะให้ชี้แจงแล้วก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
แต่พอไปถึงอ้าวชาวบ้านไม่เห็นเจ้าอาวาสเลย
สี่ปีเนี่ยมาชี้แจงแทนแล้วก็เอาสมุดที่จดด้วยลายมือเนี่ย
ออกมาให้ดูรายรับรายจ่ายของวัดอย่างนู้นอย่างนี้จดเอา
ไว้นะฮะแค่นี้แต่ไม่ได้มีหลักฐานเป็นสมุดบัญชีการโอน
เงินว่าเอาเงินเข้าเท่าไหร่ที่เขาทำบุญมาแล้วปัจจุบัน
เหลือเงินในบัญชีเท่าไหร่ใครเป็นคนเบิกจ่ายเงินไปสุด
ท้ายก็เลยมีการโต้เถียงกันหวิดจะวางมวยกันสุดท้ายร้อน
ถึงตำรวจต้องมาเป็นตัวกลางในการเคลียร์ไก่เกลี่ยแล้วก็แยกสองฝ่ายออกจากกันเพื่อไม่ให้มันบานปลายไปมากกว่านี้แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้มีข้อสรุปเพราะชาวบ้านต้องการฟังจากปากเจ้าอาวาสที่สำคัญต้องการ
เอาสมุดบัญชีที่เจ้าอาวาสเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปเข้าเอาไว้เอามาให้ดูว่าปัจจุบันเนี่ยเหลือเงินเท่าไหร่แล้วมีการ เบิกจ่ายไปทำอะไรบ้างไปใช้จ่ายส่วนตัวหรือเปล่านะครับ อืม